คุณผู้ชมคะอย่างที่เราทราบกันนะคะว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้พระราชทานโครงการฝนหลวงครับ
เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับเกษตรกรที่ เดือดร้อน ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลแล้วก็ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคค่ะ
นอกจากนี้นะคะโครงการดังกล่าวยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักบินฝนหลวง
ยอมสละความสบาย ยอมสละเงินเดือนจำนวนมาก ตั้งใจว่าจะปฏิบัติหน้าที่จนกระทั่งเกษียณอายุราชการ ติดตามได้จาก

กับผืนดินและพืชพันธุ์พลิกความแห้งแล้งในถิ่นทุรกันดาร
สู่ความอุดมสมบูรณ์ มาจากการปฏิบัติหน้าที่ของฝูงบินฝนหลวง
กว่า หกสิบ ปีนับแต่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พระราชทานโครงการฝนหลวง
ฝูงบินเหล่านี้ก็ทำหน้าที่สร้างฝนเทียม
เพื่อโปรยปลายความชุ่มชื้นลงสู่เรือกสวนไร่นาที่แห้งแล้ง
ร้อยโทบัญชาภาลีผู้ควบคุมหน่วยการบิน
กองการบริหารการบินเกษตรกรมฝนหลวงและการบินเกษตร
ภาคภูมิใจที่ได้เข้ามารับหน้าที่นักบินฝนหลวง
เป็นเวลาถึง ยี่สิบสาม ปีเต็ม
ในความรู้สึกแรกเท่าที่ผมอ่านตำรามาตั้งแต่รุ่น

ท่านทรง ไปตรวจเยี่ยมภาคอีสานที่ครั้งแรกนะฮะ
แล้วก็เห็นความทุกข์ยาก

ก็ ก็ทรงคิด
ด้วย แล้วก็ได้สั่ง ดำริไปที่ท่านหม่อม ท่านหม่อมเทพฤทธิ์เทวกุล
ซึ่งเป็นเป็น เป็นผู้ช่วยริเริ่มดำเนินการ สานต่อมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในพระบรมโกศปัจจุบันนี้นะฮะ
ก็ได้มาเห็นเห็นว่าเมฆที่เอ๊ะทำยังไงจะเอาเมฆลงมาให้เป็นน้ำให้ได้

รู้สึกว่าในระยะสักพักหนึ่งก็ได้ผลว่าจะต้องทำ
แล้วก็มาทดลองที่ลำตะคองเหมือนครั้งแรก

ร้อยโทบัญชาเข้ามาประจำการที่กรมฝนหลวง
เพื่อเดินตามความฝันที่อยากจะเป็นนักบินฝนหลวง
และทำหน้าที่บรรเทาความทุกข์ยากของประชาชนที่เผชิญกับภัยแล้ง
ตั้งแต่ที่ยังเป็นนักบินสังกัดกองทัพบก

ทำให้ได้ถวายงานในหลวงรัชกาลที่ เก้า อย่างใกล้ชิด เราเป็นเ
ในช่วงนั้นเราคิดว่าเอ๊ะ มันแปลกดีนะ ก็นึกว่าเออน่าสนใจน่าสนใจแต่ณเวลานั้นนะยังไม่มีโอกาสเพราะกำลังเป็นนักบินกองทัพบกใหม่ๆกำลังฝึกบินใหม่ๆแต่ก็จำในใจว่าอันนี้น่าสนใจเพราะอย่างน้อย มันได้ทำงานเหมือนความรู้
รู้สึกว่าเรา เราจะมีความภาคภูมิใจเนาะคล้ายๆว่าเราจะใกล้ชิดว่าเป็นนักบินฝนหลวงก็คิดในใจว่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องต้องมาแต่เก็บในใจลึกๆไม่ได้บอกใคร
มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นการขึ้นบินครั้งแรก
ในการปฏิบัติการสร้างฝนเทียมที่จังหวัดนครสวรรค์
จนกระทั่งปัจจุบันขึ้นทำการบิน
เพื่อเยียวยาความเดือดร้อนของปวงประชา

ไปยังทุกพื้นที่ที่แห้งแล้งทั้งแรงซ้ำซาก
พื้นที่ลุ่มต้องการน้ำและพื้นที่แล้งตามฤดูกาล
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นช่วงที่ประเทศไทย
ประสบกับภัยแรงหนักที่สุด
คณะปฏิบัติการฝนหลวงพิเศษจึงเกิดขึ้นเพื่อกู้ภัยแล้ง
โดยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงสั่งการด้วยพระองค์เอง
การทรงงานอย่างหนักของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ด้วยพระเมตตาต่อรัศดรของพระองค์
สร้างแรงบันดาลใจให้ร้อยโทบัญชา
ปณิธานว่าเขาจะต้องทำงานตรงจุดนี้
ให้ดีที่สุด แม้ค่าตอบแทน
จะไม่สูงเท่านักบินพาณิชย์
ตื้นตันใจแล้วก็ดีใจที่ท่าน สั่งการด้วยตัวเอง ส่ง

กำกับดูแลแล้วก็สั่งการลงมา

เราก็ดีใจเราก็ตื้นตันใจ

Standby เตรียมพร้อมทุกอย่างพร้อมอะไรรีบขึ้น

การขึ้นบินเหนือผืนแผ่นดินไทย
เพื่อบรรเทาความทุกข์ยากให้ราศดรในถิ่นธุรกันดาร

ร้อยโทบัญชามีความสุขและรู้สึกได้ว่า
ได้ถวายงานตามรอยเบื้องพระยุคลบาท
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
และเขาจะทำหน้าที่นี้จนกว่าจะเกษียณอายุราชการ
และปลดระวางจากตำแหน่งนักบิน เขมิกาพรหมพันใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน